คุณผู้ชมพาไปรู้จักสวนผักอายุสั้น
สร้างรายได้งามตลอดทั้งปีให้กับเกษตรกร
จะมีผักอะไรยังไงบ้างติดตามกันเลยกับช่วง
เกษตรทำ เงิน ทำเงิน
ลูกพืชผักหมุนเวียนและสร้างรายได้ตลอดทั้งปี

วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมบุกสวนพืชอายุสั้นกันครับ
ตอนนี้เนี่ยเกษตรกรเขากำลังเก็บผลผลิตทั้งแตงกวา
ที่มีประมาณสักเจ็ดสิบกิโลกรัม
และบวบเหลี่ยมอีกจำนวนแปดสิบกิโลกรัม
อยากจะบอกชาวตลอดข่าวแบบตะโกนไปเลยว่า
สวนแห่งนี้สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อวัน
ที่นี่คือสวนของคุณจินดาผาทองทีหรือพี่ดาครับ
เกษตรกรบ้านยางงามตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
สวนเขียวขจีแบบนี้พี่ดาแบ่งพื้นที่
ปลูกบวบกับแตงกวาบนพื้นที่หนึ่งไร่ครึ่งครับ
หลังจากที่พี่ดาเก็บเกี่ยวแล้วก็จะนำผลผลิตมาล้างทำความสะอาด
และแตงกวาเนี่ยจะใส่บรรจุถุงถุงละสิบกิโลกรัม
ส่วนบวบเหลี่ยมบรรจุถุงละห้ากิโลกรัมครับ
ตลอดทั้งปีพี่ดาและครอบครัวก็ใช้พื้นที่ตรงนี้
ปลูกผักจำหน่ายซึ่งแต่ละปีสามารถปลูกหมุนเวียนกันประมาณสามรุ่น
เน้นปลูกพืชอายุสั้นให้ผลผลิตเร็วอย่างแตงกวา
บวบเหลี่ยมถั่วฝักยาวแล้วก็จะเดินเก็บผลผลิต
อย่างมีความสุขแบบนี้
จะไม่ให้มีความสุขได้ยังไงล่ะครับ
ผลผลิตในสวนทยอยออกลูกสวยให้เก็บเกี่ยวขนาดนี้
พี่ดาครับในสวนเนี่ยมีทั้งบวบเหลี่ยมและแตงกวา

ที่ดินแปลงเนี้ยนะคะ ประมาณหนึ่งหลายครึ่งได้นะ
อีแบ่งเป็นสองส่วนปลูกบวบสวนหนึ่ง
ปลูกบวบในประมาณสามสิบวันหนาบวบ
แล้วก็ได้ใช้เวลา สามสิบ วันก็เก็บเกี่ยว
ได้เก็บอยู่ประมาณสองเดือนเศษ
บวบเหลี่ยมยอดใหม่แบบนี้เลยครับ
นั่นก็หมายถึงผลผลิตลูกสวยรอบใหม่

ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการเก็บเกี่ยว
อีกครึ่งนึงก็เป็นแตงกวา
แตงกวานี่หลังจากวันที่ว่าเรา
พอปลูกเนี้ยอีกแปดวันถึงจะได้เก็บผลผลิต
ผักในสวนพี่ดาเขาเน้นใช้ปุ๋ยหมักผลไม้
รวมทั้งใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันโรค
แมลงศัตรูพืชและฮอร์โมนเนี่ย
เพื่อเพิ่มผลผลิตที่ผลิตใช้เองครับ
แตงกวาและบวบเหลี่ยมกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะ
สวนพี่ดาเนี่ยก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ามารับถึงหน้าบ้านเลยล่ะครับ
พื้นที่ใกล้บ้านแห่งนี้ก็กลายเป็นเกษตรทำเงิน
ที่ทำให้พี่ดาและครอบครัวเนี่ยมีรายได้ตลอดทั้งปีเลยครับ
พี่ดาเขาพร้อมนะครับที่จะแนะนำเกษตรกรที่สนใจ
ในการปลูกพืชอายุสั้นสร้างรายได้ด้วยนะครับ
โหสุดยอดไปเลย
แล้วดูสิครับบวบเขาอย่างยาว
ยาวเป็นปืน ปืนยาวอย่างนี้เลยนะ
ใครสนใจติดต่อสอบถามไปได้นะคะเราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้แล้ว